แต่เรื่องนี้ยังไม่รับรองก็คือเรื่องของกฎหมายปลดล็อกกัญชาจากบัญชียา
เพราะฉะนั้นในระหว่างนี้ยังไม่สามารถที่จะทำอะไรได้อย่างอิสระ
เกี่ยวกับกัญชาการปลูกยังเป็นเรื่องผิดกฎหมายอยู่
ช่วงรอยต่อตรงนี้ค่ะปรากฏว่าล่าสุดเนี่ยมีคุณลุงคุณป้าที่ชนบุรีค่ะ
ถูกสายสืบบุกจับนะคะกัญชาหนึ่งต้นเพราะว่าเขาปลูกเอาไว้นะคะ
ลุงเนี่ยต้องไปหาเงินกู้มาเพื่อที่จะมาประกันตัวภรรยา
แล้วสุดท้ายหาเงินไม่ทันภรรยาต้องนอนคุกหนึ่งคืนค่ะ
ยังไงมันก็ขอให้รอญาติก่อนได้ไหมครับ
ญาติ สามีเขายังอยู่ที่เขาเสียอยู่เลย
เชิญที่โรงพักครับพบของอยู่ของกลางอยู่ที่ตัวของคนที่ถูกเชิญเนี่ย
กัญชาตีดหนึ่งวันที่เก้าเดือนหน้าก็ศาลจะยกฟ้องยกยกหมดแล้วครับ
เนี่ยค่ะหนึ่งต้นก็ผิดก็โดนจับนะคะ

ห้องเช่านะคะก็ถูกตำรวจควบคุมตัวไป
ตำรวจยืนยันว่าต้องพาตัวไปที่โรงพักทันทีนะคะ
ส่วนผู้เป็นสามีในชูนะคะประกอบผลร้องเรียนผ่านทีมข่าวบอกว่า
ปลูกเป็นคนปลูกเองต้นกัญชาต้นนี้มันสูงไม่ถึงห้าสิบเซน
ปลูกเอาไว้ที่หน้าห้องเช่าที่ตำบลบางพระชนบุรี
แล้วเขาเนี่ยออกไปขายน้ำตาลปั้นก็มีตำรวจนอกเครื่องแบบ
บุกมาจับภรรยาที่กำลังเลี้ยงหลานจับไปที่สพศรีราชา
แล้วตำรวจบอกว่าให้ไปหาเงินมาประกันตัวประมาณหมื่นห้าถึงห้าหมื่น
ลุงเนี่ยก็ต้องพาหลานวิ่งเต้นหากู้เงินสุดท้ายหาไม่ทัน
ป้าก็ต้องนอนห้องขังไปหนึ่งคืน
แล้วลุงบอกว่าลำพังหาเลี้ยงปากท้องก็แทบจะไม่มีแล้ว
ลูกกัญชาต้นนี้ไว้หวังจะใช้เป็นยารักษาเบาหวาน
มันแค่ต้นเล็กไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไร
กลับมาต้องมาถูกจับเพราะกัญชาต้นเดียวค่ะ

อะไรมันแก้ได้ใช่ไหม อ่า แล้วก็ลองปลูกดูต้นจะเล็กๆหน่อยจะเอาเอง อืม ยังไม่ทำอะไรไม่ได้เลย ต้นใหญ่มโหฬารมันก็ไม่ว่าหรอกนี่ต้นเล็กๆนิดเดียว อืม ยังไม่ทำอะไรเลย
เขาบอกให้รีบมาไม่งั้นเขาจะล็อกกุญแจมือแฟนผมไป อ๋อ พอมาถึงเขาก็รีบพาแฟนผมขึ้นรถไปเห็นก็บอก
ห้าถึงห้าหมื่น แล้วจะทำไงอะ ก็ต้องไปหายืมเขาครับ เนี่ยค่ะล่าสุดลุงไปเยี่ยมป้าที่โรงพักนะคะ
คือตามรายงานในผู้สื่อข่าวบอกป้านี่ซึมเศร้าอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ
สำนวนเนี่ยยังทำไม่เสร็จพนักงานสอบสวนบอกว่า
อย่างนั้นตำรวจคุมตัวได้สี่สิบแปดชั่วโมง
ก็จะส่งฟ้องศาลวันนี้ตอนบ่ายนะคะ

ตั้งข้อสังเกตว่าแค่กัญชาต้นเดียวทำไมทำสำนวนช้า
เหมือนโดนกันแกล้งหรือเปล่านะคะ

เรื่องของกัญชาเนี่ยค่ะคุณผู้ชม
มิถุนายนนี้จะถูกปลดล็อกจากบัญชียาเสพติดให้โทษประเภทที่ ห้า
คนที่ต้องคดีกัญชาจะพ้นผิดสารขังต่อไม่ได้
คดีอยู่ระหว่างพิจารณาก็ต้องยกฟ้อง
อยู่ระหว่างรับโทษการลงโทษก็ต้องสิ้นสุดลง
นั่นหมายถึงการผลิตขายเสพนำเข้าส่งออกครอบครอง
ผิดกฎหมายนะคะแต่ตอนนี้มันยังเป็นช่วงรอยต่ออยู่
มันยังไม่ใช่มันยังไม่ถึงนะคะ
ก็เดี๋ยวหลังจากห้ามิถุนายนแล้ว
พอถูกปลดล็อกแล้วก็จะสามารถปลูกกัญชาในครัวเรือน
เพื่อประโยชน์ในการรักษาและดูแลสุขภาพได้
โดยไม่ต้องขออนุญาตแต่ว่าจะต้องจดแจ้ง
แอปพลิเคชันของสำนักการ
คณะกรรมการอาหารและยานะคะ เก้า มิถุนายนนะคะคุณผู้ชม